พูดถึงเรื่องโรงงานที่ไฟไหม้ที่กิ่งแก้วนะคะ

นางเอกหน้าเด็กนะคะคุณออมสุชา
อย่างที่ทราบนะคะเธอโอ้โหโควิดเล่นงานเอา
ก็มีเรื่องอกสั่นขวัญแขวนอีกนะคะ
โรงงานระเบิดไฟไหม้ที่กิ่งแก้วบ้านเธออยู่แถวนั้นค่ะ

คือก่อนหน้านี้น้องออมเนี่ยมีโรคประจำตัวอยู่

บอกว่าโอ้โหพอได้ยินข่าวตื่นเช้ามาตกใจมาก
กับครอบครัวรีบนั่งรถอพยพย้ายออกมานะคะ

ก็คือจะเป็นแบบมือเกร็งแล้วก็ชักได้

บันเทิงไทยรัฐนะคะวีดีโอคอลสอบถามคุณออมค่ะ
ขณะนี้นะคะพักอยู่ที่โรงแรมแถวราชประสงค์ค่ะ
บอกว่าตอนนี้อาการดีขึ้นแล้วนะคะ

แต่ว่าจริงเธอใจก็ยังหวั่นนะ

ภายใต้มาตรการคุมเข้มของกองถ่ายค่ะ

พี่แอมพี่แอมพิธาเนี่ยเป็นห่วงมากจริง
คือตอนนี้โควิดก็ไม่ได้เจอกันอยู่แล้วนะคะ

แล้วก็ถ่ายถามด้วยความเป็นห่วงตลอดเลยค่ะ

น้องก็คือแบบแน่นหน้าอกอะไรอย่างเงี้ย

ออมเป็นแบบเป็นคนประเภทแพนิกอยู่แล้ว
คือมีปุ๊บก็คือแบบเกิดอะไรขึ้นต้องทำยังไง
คือก็รีบเอาตัวเองออกมาก่อนเลย
เขาก็เป็นห่วงแหละเป็นห่วงเรื่องแบบเออ
ไปทำงานที่ไหนอะไรก็ต้องดูแลตัวเอง
เหมือนกับว่าต้องเลือกรับงานนิดนึง

ออมเลือกทำงานเฉพาะงานที่มันมันยังคั่งค้างอยู่
อย่างเช่นละครคือเราหลีกเลี่ยงไม่ได้
ที่เราจะต้องแบบ อะทำให้จบ

ก็น้ำก็ต้องเตรียมส่วนตัวของเราเอง
ค่ะมันก็ต้องแบบว่าช่วยเหลือแล้วก็ดูแลตัวเองนะคะ
เห็นบอกว่าจะรับเรื่องนี้แล้วก็จะไม่รับแล้วใช่ไหมพี่แจ๊ค
ใช่ก็คือออมบอกว่าคือจริงเหลืออีกแค่สิบคิวที่จะถ่ายนะคะ
แล้วหลังจากนี้ก็จะพักแล้วเพราะว่าตัวเองมีโรคประจำตัวเยอะ

จะไปไม่ทำงานก็ไม่ได้ไม่มีละครออนอะ

ละครเนี่ยฉากพระนางอาจจะต้องเข้าคู่กุ๊กกิ๊กกัน